กันบ้างหนุ่มโตโนภาคินนักร้องหนุ่มคนนี้มีข่าวตลอดเลย
ล่าสุดออกมาปฏิเสธอีกครั้งนะคะบอกว่ามีกระแสข่าวมาว่าเจ้าตัวเนี่ยส่งดอกไม้ช่อโตไปให้สาวหยาดทิพย์ราชปาลจริงหรือเปล่าล่ะ
ท้ายที่สุดแล้วนะหนุ่มโตโน่กับสาวหยาดออกมามีกระแสข่าวออกมาเรื่อยแต่ว่าไม่ได้ออกมาพูดอะไร
ออกมาปฏิเสธเลยบอกว่าไม่ได้ติดต่อพูดคุยกันมาตั้งนานแล้วซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ซีเรียสนะหากว่า

อยากให้โฟกัสเรื่องงานจะดีกว่าค่ะ

มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรไม่เบื่อเลยครับ

ผมต้องต้องเบื่อ

มันไม่ได้มีอะไรที่เราต้องกลัวครับ